นี่ไม่ใช่อะ อ้าว อะไรอะ
ดูไกลใครก็ว่าค้างคาวคุณผู้ชมฮะ

บางพุงจงครับพี่น้ำแข็งฮะ พี่เบิร์ตรู้จักอะพี่เบิร์ตเล่าให้ฟัง ยากแล้ว
อะไร บางพุงจงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

นักท่องเที่ยว บ้านหน้า บ้านนี้อยู่ที่ไหนนะ โอ้โหจะไปตั้งรกราก จะกูจะได้รู้ไหมไอ้บางพุงตรงเนี่ยจะได้รู้ไหม เออ เนี่ยเขาไปจอดรถปุ๊บมองขึ้นไปเป็นยอดยอดของต้นสตอ เห็นสัตว์คล้ายค้างคาวแม่ไก่ห้อยอยู่ เรียกเลยมาดูมาดูมาดู ครับ
ค้างคาวไหมค้างคาวไหมไม่ใช่เป็นบ่างพุงจง
ว่ามันร่อนลงมาจากภูเขาใกล้นี่แหละ
ชาวบ้านบอกทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะไอ้บ่างพุงจงเนี่ยหายาก

บางพุงจงลักษณะคล้ายกระรอกบินนะขนาดใหญ่
มักจะอาศัยหากินอยู่บนต้นไม้สูงครับ

คือชอบเกาะห้อยหัวเหมือนค้างคาว
มองไกลๆอาจจะเข้าใจผิดเป็นครั้งคราวได้ครับ
เออบ่างพุงจง
ถูกไหมเออถ้าบ่างพุงจงมันเป็นแบบนี้
ถ้าเกิดว่าบังพุงกลมเป็นยังไงนะพี่